แต่ยังไงซะเรื่องของสภาพอากาศเราก็ต้องติดตามเพราะมันก็ร้อนร้อนแบบโอ้โหร้อนนึกว่าอยู่ในนรก
คุณเคยอยู่ในนรกมาก่อนไหมคะ?
ไม่เคยแต่เขาเล่ากันมาอีกที คือบางทีก็ร้อนมากแต่ว่าบางวันฝนตก
มันก็เป็นแบบนี้ไงช่วงนี้หน้าร้อนก็เลยเจอพายุฤดูร้อนจัดกันไปเจอกันไปหลายจังหวัดคุณผู้ชม
เราก็เลยเอาภาพเหตุการณ์พายุฤดูร้อนที่จังหวัดยโสธรมาให้คุณผู้ชมดูมันหนักมันแรงขนาดไหนตั้งสติให้ดีแล้วไปดู
หลังคาปลิว แรงมากครับหลังคาปลิวหมดเลย หลังคาปลิวหมดเลย

เนี่ยเวลาฝนมาจะพัดพาเอาความเหงามานะ แต่อันนี้อะ
มันพัดพาเอาหลังคาไปอะดิ เออดิ โอ้โหเอาไปหมดเลยอะ จริงค่ะดูค่ะคุณผู้ชม
ทั้งลมทั้งฝนโอ้โหพัดมารุนแรงทำเอาหลังคาเปิดเปิงปลิดปลิวไปหมดเนี่ยนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เทศบาลเมืองยะโสธรนะคุณผู้ชม
ครับบ้านเรือนหลายหลังเนี่ยเสียหายร้านค้าต่างก็เสียข้าวเสียของกันไปมากมายนะคะ
จุดนี้ก็เป็นจุดที่มีต้นไม้ใหญ่เนี่ยล้มทับอาคาร
แล้วมันก็กีดขวางทางเข้าออก

แล้วก็ต้นไม้เนี่ยยังไปล้มทับสายไฟ
ทำให้หลายพื้นที่เนี่ยไฟดับกันไปด้วยนะคะ

ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งบริเวณภายในโรงน้ำแข็งค่ะ
ก็มีหลังคาขนาดใหญ่เนี่ยปลิวมากระแทกเสาไฟ
จนมันหักมันล้มลงมาแบบนี้
คุณคิดดูมันต้องลมแรงขนาดไหน
ถึงพัดหลังคามาทั้งแผ่นได้ขนาดเนี้ย

ยังไม่พอนะคะที่จอดรถของสนามไร้กอล์ฟ
จุดชมวิวก็เสียหายเหมือนกัน
ร้านค้าร้านรวงต่างที่อยู่ริมถนนก็เสียหาย
ไม่ต่ำกว่าหกสิบหลังคาเรือนโอ้โหภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นช่วงที่
เขาก็ออกไปสำรวจความเสียหายพบว่ามีพื้นที่ได้รับความเสียหายจาก
พายุฤดูร้อนทั้งหมดเก้าตำบล รวมแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบหกหลังคาเรือนนะคะ ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างสำรวจเพิ่มเติมว่าพื้นที่ไหนเดือดร้อนเสียหายแค่ไหน
แล้วก็จะต้องแจ้งให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปสำรวจอีกทีนึง
ส่วนชาวบ้านถ้ารู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเสียหายเดือดร้อนอะไรก็ไปแจ้งหน่วยงานในพื้นที่
อย่างน้อยเขาก็ช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นกันไป
แล้วก็ต้องย้ำเตือนกันว่านี่เป็นภัยธรรมชาติเป็นภัยพิบัตินะ
เราไม่รู้ว่ามันจะมาเกิดที่บ้านเราไหมแต่เรารู้ได้ว่าเดี๋ยวมันมี
เพราะฉะนั้นดูแลแบบป้องกันเอาไว้ก่อนอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเอาไว้อย่า
อยู่ในที่โล่งหรือใต้ต้นไม้ขนาดใหญ่หรือป้ายที่ดูแล้วมันไม่แข็งแรง
เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนเป็นสำคัญนะคะ ฝากหน่วยงานทางภาครัฐให้ความช่วยเหลือประชาชนกันด้วยนะครับ